ขับรถหนีอันตภัณฑ์มามันขับตามเข้ามา
แล้วก็คอยจะมาด่าพ่อล่อแม่แล้วก็จะทำร้ายเขา
เขาก็ขับหนีเข้ามาในซอยหมู่บ้านเรา
แล้วเขาก็เข้ามาตรงเข้ามาแล้วก็เอารถมาจอด
ใช่ไหมตัวเองเข้าไปห้องก่อน คือเดี๋ยวเราจะ
เองนะตั้งใจอย่างเงี้ยพอเขาเขาเสร็จเขาก็รีบเดินมาเพื่อจะมาเข้าห้อง

อยู่ในห้องอะนะเพราะมันต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหมเขาพยายามจะเข้ามันก็
ลมหายใจแล้วนะเขาบอกว่าเพราะสมองเนี่ย แตก ไม่มีส่วนดีเลย
แล้วก็หน้าก็บุบเพราะมันเอาไอ้หมวกกันน็อกตี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่คนที่เล่าเรื่องเนี่ย
ก็คือคู่ชีวิตของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเกือบจะสี่ทุ่มนะคะคุณผู้ชมของคืนวันเสาร์
แล้ว คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิต
ก็ตามที่คุณทิพากรบุญพารอดภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าเลย
คนที่เสียชีวิตอายุ หกสิบสาม ปีนะคะ คุณลุงสัจจาปราศัยเป็นคนขับรถกระเป๋าอยู่แถวนั้น
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดทำงานดีมากค่ะคุณผู้ชม
คือจับภาพไว้ได้ทุกมุมที่มีการเข้าไปทำร้ายกัน
แล้วก็ทุกรอบที่มีการทำร้ายกันแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจพื้นที่นะคะ
ตำรวจพื้นที่สามารถที่จะจับตัวคนร้ายสี่คนได้ทั้งหมดแล้ว
หลังจากก่อเหตุหนีไปกบดานแถบทั้งอยู่ในกรุงเทพด้วยแล้วก็ปริมณฑลด้วยค่ะ
สุดท้ายจับได้รับสารภาพหมดแล้วนะคะ
แล้วก็ตามข่าวที่มีออกมาเบื้องต้นเนี่ยบอกว่ามีดื่มสุราไปด้วยก่อนเกิดเหตุ
และก็การตรวจยาเสพติดเนี่ยยังต้องรอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีสารเสพติดตัวอื่นหรือเปล่า
แม้ว่าจะจับคนร้ายได้แล้วเราจะขอย้อนกลับไปคืนวันเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงแล้วถ้าเราเป็นคนนอกมองเข้าไปคือผิดใจกันนิดเดียว
คือตามข่าวเนี่ยคือคงจะมีเรื่องเหมือนกับปาดหน้ากันชนกันเฉียวกันมาก่อน
แต่เรื่องของเรื่องคือว่าเรื่องมันกินเวลาไม่นานเลยนะครับคุณผู้ชม
ประมาณเจ็ดแปดนาทีเท่านั้นแต่ว่าเราต้องเสียคนไปคนหนึ่ง
เสียชีวิตในที่ ในที่เกิดเหตุสาหัสแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาถัดมา
แล้วก็ในกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลยว่าคนที่เป็นคนพักที่นั่น
พยายามจะช่วยเหลือคุณลุงสัจจาค่ะแล้วตัวเองก็บาดเจ็บไปตามตามกัน
วันนี้เราจะให้เขาสองคนในสามคนซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยเหลือในวันนั้นเนี่ยนะคะ
มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นและเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจริงคือย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยวันก่อนเกิดเหตุ
วันเดียวค่ะคือย้ายเข้าไปพักที่นั่นวันที่สามสิบ วันถัดมาตอนกลางคืนเกิดเหตุ
แล้ววันรุ่งขึ้นย้ายออกค่ะตอนนี้ไม่อยู่ที่นั่นแล้วย้ายออกแล้วเรียบร้อย
เพราะก็กลัวความไม่ปลอดภัยกลัวว่าจะโดนย้อนกลับมาทำร้ายเหมือนกัน
วันนี้ขอใช้ชื่อแบบนี้เลยนะคะไม่ว่าในสื่ออื่นจะเป็นอย่างไรก็แล้ว

คืออาจจะหมดห่วงได้หน่อยตรงที่ว่าได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็ตำรวจที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบานด้วย
ไม่ใช่แค่ผู้กำกับของสนพื้นที่หรือว่ากองบังคับการนครบานสี่เท่านั้น
แต่ว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบานให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เองก็เบาใจหน่อย นะคะครับผม
และแน่นอนว่าอันนี้ขอพูดแทนคุณป้าเมื่อสักครู่นี้เลย
ต้องขอบคุณมากเลยวันนั้นที่พยายามช่วยกันเพราะตัวเองเนี่ยบาดเจ็บ
วันนี้นักข่าวไปไม่เจอตัวกันเลยเนอะ ไม่ไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นยังไงบ้าง ครับ
คนไหนบ้างนะที่ช่วยไม่มีไม่มีใครรู้ เพราะไปโรงพยาบาล ครับ ใช่
แล้วที่สำคัญคือย้ายออกแล้วหาตัวกันแทบไม่เจอ
สุดท้ายขอบคุณมากที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เราเริ่มตั้งแต่ที่เป็นมุมของเราก่อน

เราเริ่มรับรู้เรื่องราวเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนคะคือเราได้ยินอะไรหรือเราเข้าไปตอนไหนของเรื่องจำได้ไหม
ตอนแรกใช่ไหมครับ ผมก็อาบน้ำกินข้าว แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์สักพักหนึ่งก็จะนอนอย่างเงี้ยครับ อืมอ่า
แล้วเหมือนคนวิ่งผ่านกระจกไป ผมก็นึกว่าเป็นคล้ายแบบ เป็นแฟนหยอกกันเล่นหรือเปล่า

ก็ เอกใจผมก็เหมือนหยอกกันเล่นมั้งประมาณนี้ครับ สักพักหนึ่งไม่ ไม่น่าเกินห้านาทีครับ
เหมือนมีพี่อีกคนหนึ่งบอกช่วยด้วย มีวัยรุ่นลุมกระทืบคนแก่นอนจมกองเลือดอย่างนี้ครับ

ตอนที่บอกว่าได้ยินเสียงคนวิ่งเนี่ยตอนที่วิ่งแล้วคิดว่าแฟนหยอกกัน

ได้ยินเสียงคนพูดตอนวิ่งด้วยไหมมีได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือตะโกนว่าอะไรบ้างไหม
ตอนนั้นผมไม่ได้ยินครับเหมือนใครวิ่งมีแต่เสียงเท้าครับ

จนกระทั่งได้ยินเสียงคนตะโกนให้ช่วย
ช่วยด้วยประมาณนี้ครับบอกว่ามีวัยรุ่นลุมกระทืบคนแก่ประมาณนี้ครับ

แล้วยังไงต่อเราออกไปเลยหรือว่าเรายังไงก่อน

ไปเลยครับเพราะว่าไปถึงปุ๊บเห็นลุงแกนอนแล้วครับ
ผมก็สองคนนี้แน่นอนประมาณนี้ครับเพราะว่าวัยรุ่นนะครับ
เดี๋ยวนะคะคือตอนนั้นคุณเอกับคุณบีอยู่ในห้องด้วยกัน

แล้วตอนที่ยินเสียงคนวิ่งได้ยินพร้อมกันไหม?
หนูไม่ได้ยินเพราะหนูอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ใกล้กระจก

ทีนี้พอได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าช่วยด้วยมีคนรุมกระทืบคนแก่

ปุ๊บเราเอาไงกันหันมาคุยกันก่อนป่ะ
ไม่ เอ่อ พอดีลูกสาวมาเคาะประตูค่ะ

แฟนได้ยินปุ๊บแฟนก็วิ่งออกไปเลย
วิ่งออกไปภาพที่เห็นภาพแรกคืออะไรคุณเอ

ภาพแรกเห็นใช่ไหมครับลุงแกนอนนิ่งแล้วครับ อ่า
แล้วเหมือนมอไซค์กำลังจะออกไปประมาณนี้เหมือนสะใจแล้วประมาณนี้ครับ
ผมว่ามันยืนอยู่ผมว่าสองคนนี้แน่นอนประมาณนี้ครับ
ตอนที่เราออกไปเห็นเนี่ยคนที่ลงมือทำร้ายคุณลุงสัจจาเนี่ยมีกี่คน
ตอนที่ผมเห็นใช่ไหมครับมีสองคนนะครับ
มีสองคน แล้วเหมือนกับกำลังจะออก ครับ

คือกำลังจะออกจากอพาร์ทเมนต์เราไปอะนะ ใช่ครับ

เห็นแกขยับตัวบ้างไหม ไม่ไม่ขยับนะคะ
ก็เห็นแกนิ่งแล้วครับแล้วผมก็ไปกับคนร้ายครับ
คือในภาพกล้องวงจรปิดนะคะเดี๋ยวถ้าเราเจอช็อตเดี๋ยวเราจะบอกให้คุณผู้ชมดูนะคะ

คุณเอจะวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุก่อนคนอื่นเลย
แล้วตรงจุดเกิดเหตุที่บอกคือคุณลุงสัจจานนอนนิ่งแล้ว

ใช่ไหมคะคุณเอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคือเอางี้นะคือพอดูกล้องวงจรปิดปุ๊บคือกระโดดถีบเขาเลย

นั่นคือคุณใช่ไหมเข้าไปแล้วถีบเขาก่อน

คือตอนนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าในมือของสองคนที่กระทืบคุณลุงอยู่มีอาวุธไหมดูเปล่า

คือเห็นไหมว่าแฟนวิ่งมาแล้วใส่เขาเลย?

เขาถีบแฟนล้มแล้วก็เลยเข้าไปช่วยแฟน

ตามเข้ามาข้างในใช่ครับเดี๋ยวทีนี้ดิฉันขอไม่เล่าตามภาพนะคุณผู้ชม
เพราะว่าภาพมันค่อนข้างจะไปไวจังหวะที่เราออกไปปุ๊บ
เห็นคุณลุงแน่นิ่งคุณเอมาถึงที่ก่อนแล้วก็โดดถีบ
ใช่ครับ หนึ่งในสองคนที่ลุมคุณลุงอยู่ปุ๊บ ใช่
ไม่รู้หรอกว่ามีอาวุธหรือไม่มีแล้วทีนี้เป้ามันเปลี่ยนมาเป็นคุณแล้วใช่ไหม

ตอนนั้นคุณบีที่เดินเอ่อวิ่งวิ่งตามออกไปได้ยินได้เห็นคุณลุงยังขยับตัวได้ไหม สภาพที่เราเห็นคุณลุงคุณลุงเนี่ยเป็นยังไง ไม่ขยับแล้วค่ะนิ่งแล้ว เลือดเต็มหน้า
ไม่อะไรทั้งสิ้นค่ะได้ยินเสียงคลางบ้างไหมคะไม่มีค่ะเพราะว่าเดิน
ถ้าคนคางจะได้ยินนี่ไม่ได้ยินเลยเลย
แล้วทีนี้พอคุณออกไปถีบเขาเสร็จแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นทางคุณคือก็โดนลุม
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกอยู่สองอยู่ครับ
แล้วมีเพื่อนอีกมอไซค์อีกคันอีกสองคนนะครับ
ก็รวมเป็นสี่ก็คราวนี้ก็สี่คนลุมผมเลยครับตอนนั้น
มอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนมาซ้อนสองมาเนี่ยมาทีหลัง

ใช่ไหมคะพออีกสองคนมาปุ๊บเป้ามาที่คุณเอแล้ว

ตอนนั้นเขาก็มันชุนละมุนมากครับตอนนั้นก็โดนใช้ได้เหมือนกันนะครับ

โดนตรงตาตรงโดนเตะตรงเข้าท้องอะไรพวกนี้ครับ

แล้วยังไงตรวจเป็นอะไรบ้างตัวเรา

บวมไม่ตาบวมเฉยครับ

ศีรษะก็ปวดแค่เป็นโดน

แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า

ไม่ผมรู้จักเลยครับไม่รู้จักเลย

คุณย้ายเข้ามาวันก่อนเกิดเหตุวันเดียว

เขาพูดอะไรกับเราบ้างสองคนแรก
มันก็บอกว่ามึงแน่มึงเก่าเหรอ

ไม่ไม่ทันได้ตอบก็มันชนมูลครับ
ตอนวิ่งออกมาก่อนกระโดดถีบเขานี่ได้ตะโกนใช้เสียงห้ามเขาก่อนไหม

ตรงห้องเราออกมาถึงตรงจุดนี้ไกลไหม?
ก็ไกลอยู่นะครับประมาณร้อยห้าสิบเมตรได้ครับ
โอ้โหไกลนะไกลมากเลยนะ
คุณบีค่ะคุณบีเนี่ยเป็นคนจำนวนหนึ่งที่วิ่งตามคุณเอมา
ซึ่งตรงนั้นมีหลายคนมากเลยนะตอนที่วิ่งตามกรูกันเข้ามาเนี่ยนะคะ

ไม่รู้เป็นคนในตึกแต่ว่าไม่รู้จักค่ะ

รู้จักแต่แฟนพี่ปีชา ที่เป็นรปภ.
เพราะว่าคือในเรื่องนี้นะคะจะมีอีกคนนึงซึ่งบาดเจ็บด้วย

เป็นคนที่อาศัยอยู่ที่ตึกนั้นเหมือนกัน

ตอนตอนกรูกันออกมามีท่านนี้อีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ชาย

ตอนที่วิ่งกันออกมามีโทษนะคะคือมันมีเวลาจะคิดจะหยิบจับอะไร
เอาขึ้นมาเป็นอาวุธหรือเอามาเครื่องมาปลาแล้ว

ได้คิดเลยเพราะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าเขาลุมแล้วอะ
แล้วเรื่องมันต่อเนื่องคือพอคุณเอกลายเป็นเป้าสองคนลุมก็นัวกันอยู่ตรงนั้น

คือตอนนี้เราเป็นเป้าแทนคุณลุงที่นอนอยู่แล้วใช่ไหม

แล้วไปไงต่อแล้วสู้กันไปถึงไหนต่อ
สู้ปุ๊บ แล้วก็มีพี่คนที่เช่าอยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่งนะครับ มาช่วย ก็อยู่ตรง นั้น อ่า
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป้าสองที่จริงมันก็มันจะล่าผมไม่ได้ประมาณนี้ครับ

มีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างไหม

ใช่ครับ แต่ว่ามีดไม่ เออเออแล้วแก
แต่มันแย่งไปก่อน แย่งมีดไป อืม ช่วงชุลมุนเขาก็แย่งไปเลย อ๋อแย่งมีดไปแล้วแล้วเขาชักมีดออกมาไหม ฝั่งนู้นอะ ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่

แล้วคือจากนั้นยังไงเพราะว่ามันมีภาพกล้องวงจรปิดตอนที่เข้าไปในตึกด้วย

พี่อีกคนนึงที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับ

คือเราเราวิ่งหนีแล้วใช่ไหมจังหวะพอมันมาสี่คนนี้หนีแล้วป่ะ
ยังครับไปนัวกันอยู่ตรง
หน้าก่อนจะเข้าห้องค่ะอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋

อยู่แป๊บนึง อ่าแล้วไงต่อ แล้วพี่

มันตามหาตามหาผม

เข้าอาคารแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะมีกล้อง ใช่ครับ

กันอยู่แล้วจนมีถีบกระจกแตกอะ ใช่ค่ะ ซึ่งอันนั้นยังไงเกิดอะไร

ก็คือเขาพุ่งมาที่คุณเอใช่ไหมคะก็เลยพี่เขาพี่ก็เลยบอก

เข้าไปในห้องอืมก็เลยหนูก็เลย

เข้ามา แล้วก็ให้แฟนลูก
สาวอะค่ะพาเขาเข้าไปในห้องแล้ว

หนูกับพี่อีกคนพี่ผู้ชายคนนั้นใช่

ให้ได้แต่ว่าก็พอดันกระจกเขาก็เอามือสอดไป

เปิดเข้ามาให้ได้ค่ะหนูหนู
กับพี่ปีชาก็เลยปิดพอปิดได้แกบอกอะ
ได้แล้วแกก็เลยไล่หนูอะเข้าไปในห้องเพราะเขาเห็นหน้าหนู

เพราะว่าตอนแรกนัวก่อน ใช่ครับใช่ พอนัวเสร็จแล้วเรา

ในตึก ใช่ครับ แล้วก็จะปิดประตูกระจก เขาพุ่งเป้าคนเดียวแล้วตอนเนี้ย ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้ที่

พักหนึ่ง แต่จังหวะตรงตรง

ตอนที่เขาเริ่มสี่มาสี่

แล้วอ่าก็คือแต่เขาอะ

ไซค์ไหม ไม่นะครับไม่ได้ยินนะครับ

เป็นวัยรุ่นหรือแฟนกันหยอกกันเล่นหรือเปล่า

คือรอบแรกเนี่ยทำร้ายเสร็จ
แล้วไปที่รถกระเป๋า
แล้วรอบที่กว่าคุณเอจะมาช่วย
นั่นคือรอบที่สองที่ทำร้ายคุณลุง

พอคุณลุงเข้ามาปุ๊บเอารถไปจอด

ก็มีการได้สื่อสารกับคู่ชีวิตของตัวเอง
คือคุณป้าก็เล่าเรื่องว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ

เพราะมอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่กับรถกระเพาะของคุณลุงเลย
แล้วก็วิ่งคือเจอตัวคุณลุงนะคะ
แล้วก็วิ่งทำร้ายกันมารอบแรก

เสร็จแล้วพอแน่นิ่งไปแล้วเนี่ย
สองคนนี้ไปเอามอเตอร์ไซค์ซึ่งจอดอยู่ที่รถกระเป๋า
แล้วก็ขี่ออกมามาจอดตรงที่คุณลุงนอนกองอยู่
ใช่ไหมที่คุณเอเล่าบอกว่าตอนนั้นน่ะกำลังจะออกแล้ว
เพราะมอเตอร์ไซค์หันหัวออกแล้ว ใช่ครับ
ลงมาจากรถกระทืบซ้ำอีกทีหนึ่ง
นั่นแหละคือรอบนั้นที่เราได้มาช่วย
ซึ่งที่คุณป้าเล่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ว่ามีคนพยายามจะช่วยคุณลุงเพื่อเอาไปส่งโรงพยาบาล
อันนี้คือมีคนพยายามเข้ามาช่วยตั้งแต่รอบแรกหรือรอบสอง
รอบสองที่นัวเนียกันจนเข้าไปในตึกแล้วอะค่ะ
แล้วทำไมถึงเอาตัวแกไปไม่ได้ล่ะตอนนั้น?
มีคนห้ามค่ะว่าอย่ามายุ่ง
ก็พวกนี้ไหนพวกนี้ใช่ไหมพวกที่ลงมือใช่ไหม ขู่ไหม
ไม่ได้ขู่ค่ะเพียงแต่ว่าพูดว่าจะเอาไปไหนอย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็พูดธรรมดาไม่ได้พูดหยาบขนาดนั้น
หันมาตะคอกว่าจะอย่ามายุ่ง

ตอนนั้นเราสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณป้าเมื่อสักครู่นี้อยู่แถวนั้นไหม
เห็นแกไหม อืมถ้าถามผมผมไม่รู้ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ
ตอนนั้นนัวมาก นัวครับ ใช่เริ่มมึนแล้วด้วย
อ่า ตอนรอบแรกเนี่ยนะคะตอนที่ สองคนนี้ทำร้ายเสร็จแล้ว
กลับไปเอารถเนี่ย เห็นหน้ากันยัง?

ไม่ครับ ตอนที่เขากลับไปเอารถยังไม่ยังไม่เจอค่ะ
เจอตอนที่เขาไปจอดตรงคุณลุงอะค่ะ

ก็มืดก็ไม่เห็นอยู่ มันก็มืดนะครับ
เพราะฉะนั้นรอบแรกเราได้ยินแค่เสียงวิ่ง

เราได้เห็นกันอีกทีเนี่ยตอนที่เราออกมาช่วย
ตอนที่คุณลุงโดนรอบสอง ใช่ไหมคะ ใช่ครับ

มีผู้ชายอีกท่านหนึ่งนะคะที่มาช่วย
มีดแกที่โดนแย่งอยู่ที่ไหน
ไม่ทราบเลยค่ะว่าอยู่ที่ไหน ไม่รู้แต่ว่าเขาแย่งไป เขาแย่ง

ไม่เห็นเลยว่าเขาคนไหนแย่งไป
แล้วก็มีคนแจ้งตำรวจแล้วก็เรียกรถพยาบาล
ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อมาเอาคุณลุงไป ใช่ไหมคะ
ตรงนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเท่าที่เราสังเกตนะคะ
สักสี่ทุ่มนี่ถือว่าคนขึ้นกลับขึ้นห้องหมดยัง
มันมีร้านค้าหรือมีอะไรที่แบบคนจะอยู่ข้างล่างไหม?
ไม่มีครับ ไม่มีครับ นอกจาก ว่าคนทำงานเสร็จไม่มี ใช่ค่ะ ไม่มี ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็เย็นก็เข้าซื้อกับข้าวปลาขึ้นไปพักผ่อนกันนะครับ
ถามส่วนตัวบ้าง
คือจังหวะที่คุณเอวิ่งนำออกมาก่อนนะคะคุณบี
แล้วก็โดดใส่เขาเลยอะเมื่อกี้มีมีไลน์ก็ชื่นชม

แล้วแล้วแฟนก็พุ่งไปหาคนร้ายแล้ว ไม่ทัน

มือนกับแบบตัวต่อตัวกันเลยแบบแยกคนกันไปเลย
เข้าไปช่วยแฟนค่ะ
เพราะว่าสี่คนเขาลุมคนเดียวแล้ว
หนูก็เลยกะว่าเออถ้าเราไปช่วยเขาอาจจะไม่ทำอะไร

หนูก็เลยเอาเพราะว่าเห็นเขาซัดหัวเลย
ก็เลยเอาแขนนะคะไปบัง

แต่ว่าเขาก็เลยพุ่งไปที่ท้อง
ทั้งเตะทั้งต่อยอะค่ะเข้าที่ท้องแทน
แต่ว่าช่วงหมัดก็อยู่ที่หนูหมดเลย
กระดูกแขนล้าวกระดูกคอ

แต่ว่าไม่กระทบกระเทือนถึงข้างในใช่ไหมคะคือไม่มีเลือดออกไม่มี
ไม่มีค่ะ คุณเอก็ไม่มีเนาะ ไม่ครับ นะคะ แต่อาจจะมีช่วง

เราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

แล้วก็เบื้องต้นรับสารภาพ
คำถามเผอิญว่ามันเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
มันเคยเกิดข่าวใหญ่เมื่อปีที่แล้วนะคะ
คนก็เลยบอกว่าตกลงมีใครไปเจอหรือยัง
ว่าตกลงสี่คนที่ว่านี้เนี่ย

ยังไม่มีใครที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการตำรวจ
หรือว่าเป็นอะไรกับใครในพื้นที่นะคะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ คุณผู้ชมคะมีอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็พยายามจะช่วยคุณลุงสัจจาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะคนที่ถืออาวุธมาเพื่อที่จะขู่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอาวุธโดนแย่งไปแล้วกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยโดนตามขึ้นไปรุมถึงชั้นสองของที่พักเลยนะคะเราจะคุยกับอันนี้ก็ไม่ใช่ชื่อจริงเหมือนกันนะคะจะคุยกับคุณเอก
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่วิ่งไปเพื่อช่วยคุณลุงสัจจาค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีครับ

เพราะว่าคุณเอกับคุณบีนี่น่วมมากนะคะ

แล้วคุณเอกเนี่ยไปตรวจร่างกายมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์หัวแล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรครับ
เอ็กซเรย์หมดแล้ว มันไม่เป็นไรมากครับ

ส่วนใหญ่เจ็บตรงไหนของร่างกายคะ

เพราะเขาโดนโดนยำไปที่หัวเยอะ
เขาใช้หมวกกันน็อกฟาดหรือใช้มือต่อยหรือใช้อะไร
ตอนแรกอะคือเขาเขาหันมาเห็นผมครับ
เขามามาแย่งอาวุธเนี่ยคือเขาเอาหัวโขก
ครับเอาหัวโขกผมเลย

เอาเอาหัวโขกแล้วก็เขาก็แย่งอาวุธมีดไปนะครับ

เพราะไอ้น้องน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิง
เขาวิ่งเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมครับ

เนี่ยเขาก็มันพากันมารุม เล่นผม
ไม่รู้ว่าหมัดใครต่อหมัดใครอะพักพวกเขาอะครับ
ที่เราเห็นกล้องจับภาพไว้ได้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยพี่เอกเนี่ย
ไล่ให้คุณเอกับคุณเบียร์เข้าไปเข้าไปหลบในห้องถูกไหม

ก็เหลืออยู่แฟนแฟนผมก็อยู่ในนั้นนะครับ
เอาแล้วแฟนพี่เป็นอะไรเปล่ายื้อยื้อ

ผมผมไม่สบายอยู่แล้วใช่ไหมครับ

เจ้านายให้นอนให้นอนพักให้หายดีก่อนแล้วค่อยทำงาน
ช่วงจังหวะจังหวะที่ยื้อ
มันแรงคือแรงสู้ไม่ไหว
คนสามหนึ่งคุณจอมขวัญนึกออกไป
คือมันมันในระหว่างที่เขากำลังบ้าคลั่งครับ
แล้วคือทำไมเขาถึงหยุดทำร้ายเราคะพี่ตอนนั้น
จังหวะที่ช่วงที่เขาพังประตูเข้าไปเขาตามขึ้นไปอะ
ตามขึ้นไปเขาเขาก็บอกมึงด้วยใช่ไหมมึงด้วยเขา
ผมบอกผมไม่เกี่ยวผมเพียงแค่ไปไประงับเหตุ
อย่าเพราะผมผมไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับผม

พอดีอะในช่วงนั้นอะคนร้ายอันหนึ่งในสี่อะที่ใส่หมวกที่เอาหัวโขกผมอะ
ขึ้นไปตามขึ้นไปขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเคลียร์แล้วก็เขาก็ลงมาครับ
เขาก็เลยหยุดใช่ไหมคือบอลบอกเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวใช่ไหม พี่เอ่อพี่เอกเนี่ย ครับครับผม

เป็นกระดูกทับเส้นประสาทอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเจ้านายให้หยุดงาน
พอเช้าวันอาทิตย์วันนั้นเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเช้าวันอาทิตย์เจ้านายจะให้ไปหาหมอนัดหมอไว้แล้วไง
อืมคือที่เราวิ่งลงไปช่วยนี่คือเราก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเหมือนกันใช่ไหมคะถึงวิ่งลงไป

พี่เอกเนื่องจากคุณเอกับคุณบีที่นั่งอยู่ในรายการตอนนี้เนี่ยนะคะคือเขาเพิ่งเข้าไปพักใหม่เลย
คือเข้าไปพักวันศุกร์วันเสาร์เกิดเหตุเนี่ยนะคะวันอาทิตย์ย้าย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
พี่เอกเนี่ยอยู่ที่นั่นมานานกว่าเนี่ยคุ้นหน้าสามสี่คนที่ก่อเหตุไหมคะ
ไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นเลยครับ ไม่ไม่เคยเห็นหน้าเลยไม่รู้จักเลยครับ
แล้วพี่เอกรู้จักคุณลุงสัจจาผู้เสียชีวิตกับภรรยาของคุณลุงสัจจาอยู่แล้วไหมคะ
คือผมเข้ามาทำงานได้สามเดือนกว่าใช่ไหมเข้ามาทำงานได้คือคุณลุงอะช่วงเช้าสี่ตีสี่กว่า
แกจะตื่นขึ้นมาแล้วเอา เอารถกระป๋อออกออกใช่ไหมครับเอารถกระป๋อออกอะทุกทุกวันตีสี่กว่า
แกจะออกไปเอารถกระป๋องไปรับจ้างครับ ครับ ค่ะ อืมคือคือก็เห็นหน้ากันบ้างเนาะ ค่ะแล้ว ครับครับ
เข้าออกทุกวัน แฟนแฟนแฟนของพี่เอกนี่ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นไรคือช่วงชุลมุนคือนั่นแหละแฟนแฟนผมก็ไปอย่าอย่าทำอย่าทำผัว
หนูเลยอย่าทำอย่าทำผมใช่ไหมอย่าทำอย่าทำผัวหนูเลยเพราะผมไม่สบายอยู่
ค่ะ โอเค คือเป็นห่วงค่ะที่อยากต่อสายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อุตส่าห์ลงไปช่วย
ก็เลยอยากต่อสายว่าเราตอนนี้ดีแล้วล่ะไม่ได้เป็นอะไรมากเนอะ
คือผมต้องชื่นชมอะน้อง น้องผู้ชายที่คือต้องชื่นชมอะน้องผู้ชายน้องผู้หญิง
คือเขาที่คุณจอมขวัญคิดดูตัวตัวเล็กนิดเดียวอะ ใช่คือเขาเขา อืมอืม
เขากล้ามากคือต้องยอมต้องต้องยอมใจเขา ใช่คือดูในคลิปจะเห็นเลยว่า
ตัว เล็กกว่า อีกฝั่งหนึ่งเยอะ อะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคือพี่ด้วยนั่นแหละ ต้อง ยก ต้อง ยกนิ้วให้น้อง
พี่ด้วยคือป่วยอยู่ก็ยังอุตส่าห์รีบลงไปช่วยนะคะยังไงขอบคุณแทนขอบคุณแทน
ครอบครัวผู้เสียหายด้วยนะคะพี่เอกคะที่วันนั้นอุตส่าห์พยายามจะช่วยกันนะ
ครับผมครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับครับ ค่ะพี่เอกยังไงหายเร็วๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ พี่เอกพูดแทนดิฉันแล้วดิฉันก็พูดแล้วพูดอีกว่าคือขอบคุณมาก
คืออันนี้ที่เรียกว่าพลเมืองดีจริงคือเมื่อสักครู่นี้ที่พูดเหมือนกันเหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คือเราดูคลิปภาพปุ๊บตัวเล็กตัวเล็กกว่าเยอะนะ เล็กกว่าเยอะเลยอะเล็กกว่าเยอะเลยแล้วไปแบบรู้ด้วยว่าเขามีมากกว่าเนาะยังไงก็ขอให้หายเร็วๆนะคะขอให้หายเร็วๆแล้วก็ขอบคุณมากที่วันนั้นพยายามจะช่วยกันให้อะไรมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ทาง
การขอบคุณมากที่กว่าจะไปหาตัวกันเจอแล้วยอมมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับผม ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่รายงานไปนะคะว่ายังไม่มีการเชื่อมโยงนะคะว่าคนที่เกิดเหตุการณ์ในพื้นที่ซึ่งเคยเกิดข่าวใหญ่คล้ายๆลักษณะแบบนี้เหมือนกันเนี่ยจะเป็นลูกหลานตำรวจไม่มีนะคะยังไม่มีการเชื่อมโยงแบบนั้นแล้วก็จับตัวได้หมดแล้วรับสารภาพส่วนการตรวจแอลกอฮอล์
ก็ยาเสพติดเดี๋ยวมีการยืนออกมาจากตำรวจแน่นอนวันนี้หมดเวลาของรายการถามตรงนะคะพรุ่งนี้กลับมาใหม่ทุ่มตรง